ดังนั้นให้โอกาสกับสองท่านก่อนนะครับ

ขอบครับ

ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
ก่อนจะเริ่มถ่ายทอดสดเรามาปล่อยของ

นะครับเดี๋ยวก็เวลาจะชกกันก็จะมีไหว้ครูด้วย
นะครับผมอะเดี๋ยววันนี้ดูนะครับว่าคาถาของครูคนไหนจะแรงกว่ากันครับ

ลำน้ำมูลนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ

ส่วนการนี่เป็นมวยเก๋า ครับ
จังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงครับ
เก๋าเกมผ่าน กระดูกมาโชคโชคโชนเลยครับอืม

แต่ตอนนี้คือแบบว่าเบียดกันไปแล้วนะครับ
ถ้าเกิดลำน้ำมนต์เล็กไม่ถอดใจก็

นี้เจอคู่ปรับเก่าก็คือทางด้านของทวีทรัพย์หรือว่าสายเล็กเดิม ครับ ครับ
มวยคู่นี้ต่อยมาราชดำเนินครับ ทางสายันเล็กเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปนะครับครับผม
วันวันนั้นเขาบอกว่าเพชรสุพรรณก็คือซ้อมอยู่ที่บ้านซ้อมไม่ดีเท่าไหร่ครับครับ
การมีคู่ปั้มมีอะไรผมออกไปที่สายันเล็กหรือทวีทรัพย์ครับ
ครับผม ก็จะย้ำแค้นเพชรสุพรรณอีกครั้งครับ
สุพรรณเคยแพ้มาก็จริงนะครับแต่ว่าวันนั้นซ้อมที่สุพรรณ

ส่วนคู่ที่สองนะครับโอ้โหโพย

ไปที่เอกอนันต์เอกอนันต์หมัดศอกรุนแรง
ครับผมคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเรยากับนำพลเล็ก

คู่ที่หกเทพลิขิตกับพยักษ์สี่สิบสองครับ

ส่วนผมนะฝากไว้ที่เพชรสุพรรณนะครับ

นิ่งก่อนนิ่งก่อน
เอาละครับนั่นก็คือทัศนะจากทั้งสองท่านนะครับ

นี้นะคะคู่แรกค่ะหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะคะ

เจอกับนำพลเล็กกปัมปนาศนะคะ
ส่วนคู่ที่สอง หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะ
เจอกับจรวดศึกก่อกัมปนาศ

สายันเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
เจอกับเพชรสุพรรณปดาวรุ่งเรือง

ต่อให้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ

ส่วนการก่อกรรมนาศ๑๒๒ปอนด์
คู่ที่ห้านะคะจอมกิติสิทธินรมนค่ะ
เจอกับเพชรเอกก่อคนเขียนข่าว

หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์
และคู่สุดท้าย หนึ่งร้อย ปอนด์ค่ะ
เทพลิขิตสิทธิ์อเช่านะคะ
เจอกับพยักษ์สี่สิบสอง
ค่ะ ส่วนส่งท้ายนะคะเน้นคำถาม

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาเฉลยผู้โชคดีกันค่ะ
เอาละครับก็ร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันได้นะครับ
ในวันนี้ย้ำอีกครั้งสองทุ่มครึ่งไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับ

ติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐได้ต่อทางไทยรัฐทีวีสองชั่วโมงเต็มครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับ